ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดชนบุรีนะคะ
เดี๋ยวนี้คนร้ายโอ้โหกลางวันแสกมันก็ไม่เว้นนะคะ
บุกเข้าไปในบ้านเขาจะไปขโมยของแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า
โชคดีเจ้าของบ้านเจ้าของห้องเขาตื่นมาเห็น
แล้วคนร้ายคนนี้ก็เดินหนีออกไปแบบเนียนนะคะตรวจสอบไปตรวจสอบมา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านในหมู่บ้านปรารถนา๓
ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่าช่วงเที่ยงครึ่ง
มีผู้ชายคนนึงบุกไปในห้องนอนของลูกสาวเจ้าของบ้าน
ซึ่งเป็นนักศึกษาสถาบันแห่งหนึ่งนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบผู้เสียหายยังตกใจอยู่เลยค่ะ
แม่ของผู้เสียหายบอกว่าเขาก็หลับอยู่ในห้องนอน

มีคนร้ายเป็นผู้ชายอายุสักประมาณ
สิบเก้า บุกเข้าไปในบ้าน
เข้าไปในบ้านปุ๊บเดินเข้าไปในห้องนอนเลยค่ะ
ลูกสาวตื่นมาเห็นคนร้ายกำลังลื้อค้นทรัพย์สินอยู่อย่างใจเย็นนะคะ
ลูกสาวก็ถามคนร้ายว่าเข้ามาทำไม

นิ่งเนียนแล้วก็เดินออกไปจากบ้านแบบใจเย็นนะคะ
ทีนี้ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ
เห็นภาพคนร้ายกำลังเปิดประตูรั้วหน้าบ้าน
เดินเข้าไปในบ้านเห็นภาพชัดเลย
แล้วก็จากนั้นไม่นานก็เห็นคนร้ายเนี่ยเดินออกจากบ้านไป
ก็เลยแจ้งตำรวจภูทรเสม็ดให้มาตรวจสอบแล้วก็จับคนร้ายนะคะ

มาลื้อค้นแล้วลูกสาวก็ลุกขึ้นยืน
แล้วก็ถามว่าเอ้ยเขาทำอะไรอะ
มันยืนจ้องหน้าแล้วไม่ออกไป
พอมันจะออกไปก็คือแม่กระเด้งตัวขึ้นมาแล้ว
มันคงจะเห็นมากกว่าหนึ่งคน

แล้วดูกล้องวงจรปิดเหมือนแบบมีสูบบุหรี่ใช่ไหม
แบบว่าสบายใจมากเข้ามาที่บ้าน
แล้วเนี่ยก็คือ เราอยู่ในบ้านเราแท้
ครับ ครับ ความปลอดภัยมีไหมอะ เอ

แล้วถ้าณตอนนี้แม่คุณแม่ไม่ได้อยู่บ้าน

บ้านเราเนาะกฎหมายเรื่องนี้ยังอ่อน
คือต้องรอให้ลูกดิฉันเกิดปัญหาก่อนเหรอคะ

คือณวันนี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคเราสบายใจ

แต่ถ้าวันนี้แม่เกิดไปทำงานเร็วอะ
แล้วลูกสาวจะเป็นยังไง

ตำรวจพร้อมชุดสายตรวจเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้เสียหายได้ชี้ให้จับกลุ่มผู้ชายวัยยี่สิบ
ที่บ้านมีบ้านพักอยู่บ้านตรงข้ามกัน

ตำรวจก็เลยคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพัก
ซึ่งผู้ต้องหาให้การภาคเศษนะฮะ ค่ะ
คือยอมรับว่าเข้าไปในบ้านของผู้เสียหายเขาจริง
แต่ไม่ได้ไปก่อเหตุทำร้ายใคร
แล้วก็ไม่ได้ขโมยของอะไรด้วย
แต่แค่แอบเข้าไปในบ้านคนอื่นมันก็ผิดแล้วมั้ย

แต่ผมไม่ได้ทำร้ายผมไม่ได้ขโมยของ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาบุกรุกเคหสถานผู้อื่น
ก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดี
มันก็คงจะเข้าข่ายว่าคือความผิดมันแค่นี้ใช่ไหม

ถ้าเขาไม่รู้ตัวไม่เห็นกันก่อนมันจะเกิดอะไรขึ้น